คำถามที่อยากตอบที่สุดนะ คะ ยินอะ เชิญเลย
มันมีความเข้าใจที่ผิดพลาดอย่างมหันต์ในประเทศไทยค่ะ
อาจจะเกิดจากเราดูเปาบุ้นจิ้นมากเกินไป
เพราะว่าในความเป็นจริง ยิ่งมีอำนาจมากล้นเท่าไหร่ อืม
การที่คาดหวังว่ารัฐบาลที่มาจากการรัฐประหาร
จะทำให้เกิดการใสสะอาดกันไปทั้งแผ่นดิน
ถามว่าคุณจำเรื่องนาฬิกาได้ไหมคะ
คุณจำเรื่องอุทยานราชภัฏได้ไหมคะ
คุณรู้หรือเปล่าย้อนกลับไปสมัยจอมพลสฤษดิ์จอมพลถนอม
จอมพลสฤษดิ์เมื่อถูกโค่นเอ่อเมื่อเสียชีวิตไปนะคะ
ตรวจสอบทรัพย์สินมีเงินเป็นพันล้าน
ในขณะที่รับราชการมาตลอดชีวิตนะคะ
ดิฉันไม่อยากจะเทียบกับผู้นำการทหารคนปัจจุบัน
ที่รับราชการตลอดชีวิตมีทรัพย์สินเยอะมากเหมือนกัน
แบบไม่น่าเชื่อว่าเป็นข้าราชการประจำแล้วมีทรัพย์สินแบบนี้ได้อย่างไร
คำถามแบบนี้เกิดขึ้นตลอดเวลามันชัดเจนมาก
คุณกลับไปอ่านประวัติศาสตร์ ทุกครั้งที่มีการเกิดรัฐบาลเผด็จการ

นำไปสู่การคอร์รัปชันอย่างมโหฬารพันลึกที่สุด
เท่าที่จะเกิดขึ้นได้ เพราะอะไร
เพราะว่ายิ่งมีอำนาจมากยิ่งไม่มีใครกล้าตรวจสอบ
การทุจริตคอร์รัปชันเกิดขึ้นทุกที่ในโลก
แต่มันป้องกันปราบปรามและทำให้ลดลงได้
ด้วยการตรวจสอบที่เข้มข้นถึงแก่น ครับ
ยิ่งมีอำนาจมากการตรวจสอบยิ่งน้อยลง
ยิ่งมีอำนาจมากคนยิ่งไม่กล้าทำอะไร
เพราะฉะนั้นการคาดหวังว่า
คนโกงรายใหม่ต้องตาย รายใหม่หมดไป รายเก่าต้องตาย
ในรัฐบาลคสชเป็นความเข้าใจที่ผิด
ภายใต้รัฐบาลประชาธิปไตยที่ประชาชนมีอำนาจมากที่สุดเท่านั้น
ที่การทุจริตคอร์รัปชันจะถูกลดลง